จะบอกว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะใช้เครื่องสำอางแต่งนงแต่งหน้าขึ้นมาก็สวย
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือรอยยิ้มของเราจ้
ต้องยิ้มสวย เราต้องยิ้มสวยด้วยนะคะ
แล้วคนในวงการบันเทิงคนนี้แหละ
ความสดใสในโซเชียลที่แบบว่ายิ้มกี่ที

มาที่คนแรกดีกว่าน้อง ยายาของเรานี่เอง ค่ะ
บอกเลยตอนนี้น้องไปเที่ยวทริปอยู่นะคะ
แต่ว่าแจกความฝดไฝฝุดเลยนะคะ
สวยยิ้มหวานเนอะ
นางเอกสาวคนนี้นี่แหละค่ะยายาอุรัสยานะคะ

ก็เป็นลูกครึ่งนะคะไทยนอเวย์แหม
แต่ละอิริยบทนะที่เธอลงไว้ในไอจีเนี่ย

เห็นแล้วเนี่ยยิ้มตามไม่ได้เลยนะคะ

ตอนช็อตเดินขึ้นบันไดคุณผู้ชม
บอกเลยนี่

เวลาแบบยิ้มแบบปกติก็ยากแล้ว
นี่น้องยายายิ้มแบบธรรมชาติมาก
ไปรูปต่อไปดีกว่ารับบทเป็นช่างภาพ

มันมีความสุขอะ เออ เออ นะ

ค่ะนี่แค่เบาเท่านั้นนะหันข้างแบบนี้
ขึ้นรถเมย์สายไหนไม่ร้อนเหรอ
ตะลึงเลยนะคะ เออ น่ารัก
ภาพต่อไปเลยจ้ะคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะช็อตหวานกับพี่แบร์นะคะ

ออร่าคนมีความรักเนี่ยมันชัดเจนมาก
ส่งยิ้มให้ใครอะไรขนาดนั้นน่ะดูสิโอ้โห

ถ้าพวกเราทำแล้วเสยจนหัวล้านก็ยังไม่ได้แบบนี้

ใช่คือสรุปแล้วน้องยายาก็น่ารักนะคะ
แล้วก็เหมาะเจาะอยู่กับพี่ณเดชน์แบบนี้แหละค่ะ

อีกคนนึงนี่ก็ยิ้มสวยไม่แพ้กันค่ะ

คุณผู้ชมค่ะย้อนไปสิบปีที่แล้วนะคะ
สมัยที่พี่แจ๊กกะลีนเพิ่งทำงานจริง

ใช่คุณผู้ชมสิบปีที่แล้วยิ้มน่ารักแบบไหน

สมัยก่อนนะไม่ค่อยมีแอปพลิเคชัน จริง ใช่ใช่
แล้วคือเขายิ้มมาจากข้างในยิ้มน่ารักแล้วตาหยีคุณผู้ชมหนุ่ม
หนุ่มทุกคนเนี่ยโอ้โหโดนขโมยหัวใจไปทั้งหมดค่ะ
มาเปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะคุณผู้ชมนี่น่ารักขนาดไหนค่ะ
จนถึงทุกวันนี้นี่เต้ยก็ยังยิ้มไม่เปลี่ยนนะคะ
แถมยังน่ารักมากกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ

คลิปที่เวลายิ้มเวลาไปเที่ยวนี่ไงร่องพงร่องแพ้ก็มีความสุข
คุยหยอกเล่นกันแบบน่ารักมาก
คือคนยิ้มสวยยิ้มมีเสน่ห์นี่มันมีมูลค่าเพิ่มเนาะ
เวลาเราเห็นคนที่เขายิ้มสวยเขายิ้มแบบนี้มันดูสื่อถึงความจริงใจ
แล้วก็ยิ้มสวยแบบนี้ยิ้มน่ารักแบบนี้นะคะ

มีคนจีบอยู่แล้วแหละเนาะ
ปิดท้ายกันที่สาวยิ้มสวยอีกที่
อีกสักคนนึงนะที่หลายคนบอกว่าเห็นแล้วก็ต้องละลายด้วยรอยยิ้มของเธอนะคะ
คือแบบยิ้มแบบเห็นฟันทุกซี่จริงนะคะสำหรับคุณมิวนิษฐา
คือด้วยความที่แบบหน้าเขาหวานนะแต่ก็แอบมีความคมอยู่เหมือนกัน

พลังความสดใสเนี่ยออกมาเยอะมากจริงนะ

หนุ่มก็น่าจะอิจฉาผู้ชายที่ได้ครอบครองรอยยิ้มและหัวใจของมิวแหละ
แล้วก็ตอนนี้เป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่กันแล้วด้วยนะรอยยิ้มของคุณมิว
ก็จะมีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็จะรอติดตามยิ้มหวานของคุณมิวแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
พี่แจ๊คอยากยิ้มหวานทำไงรู้ไหมแนะนำ ยังไง
ลดโบท็อกหมอกระเป๋าบ้าง

ตึงอยู่ตึงยังหูแหละ